ในช่วงนี้นะคะใครที่เป็นแฟนเพลงรวมไปถึงคิดถึงเสียงเพลงเพราะ
พูดถึงคุณเท่ค่ะก็ห่างหายจากการมีผลงานไปอย่างยาวนาน
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้เขากลับมาแล้วนะคะพร้อมกับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรก
โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมาอย่างยาวนาน
สำหรับนักร้องหน้าเด็กเท่อุเทนพรมมิน
เจ้าของเพลงฮิตตลอดการโกหกหน้าตาย
กำลังจะกลับมาพร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิต
คอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีอย่างเท่อุเทนพรมมิน
จากความร่วมมือของเพื่อนพ้องหลายคน
ที่ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนให้คอนเสิร์ตสุดพิเศษนี้เกิดขึ้นค่ะ
โดยบรรยากาศงานแถลงข่าวเป็นไปอย่างอบอุ่น
พร้อมเปิดตัวแขกรับเชิญคนพิเศษที่มาร่วมโชว์บนเวที
ไม่ว่าจะเป็นต้นสุชาติและอ้นกัณพงศ์
ที่ทำให้เพลงนี้โด่งดังอีกครั้ง
รวมถึงนักร้องฝีมือดีที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้
แต่คอนเฟิร์มมาร่วมโชว์พลังเสียงบนเวทีอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นปูพงศิษย์ตั๊กสิริพร
งานนี้เจ้าของคอนเสิร์ตเทอุเทนและแขกรับเชิญการันตี
ว่าบนเวทีผู้ชมจะได้ฟังบทเพลงที่คุ้นหูสุดประทับใจอย่างเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ

ที่เป็นเรื่องเป็นราวของตัวเองนะครับ
ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
แล้วก็ดีใจมากนะครับที่เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมา
ด้วยนะครับกระแสของแฟนเพลงแฟนคลับ
ที่ต้องขอบคุณโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
ที่ทำให้โลกมันแคบลง
ทุกคนก็เป็นแรงใจแล้วก็เป็นแรงยุด้วยพี่ต้นให้

ก็เลยเกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้น
เพลงที่ได้รับความนิยมนะครับ
แล้วก็เพลงที่แฟนคิดถึงนะครับ
เชื่อว่าได้ยินเกือบครบทุกเพลง
แต่เชื่อว่าแม้กระทั่งเพลงที่เอามาทำเป็นเม็ดเลข

แล้วเตรียมตัวให้พร้อมไปฟังเพลงเพราะ
ในวันที่ เก้า มกราคม สองพัน
หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย

สมทบทุนให้มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก

เพื่อดูแลทหารและตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ